คุณผู้ชมคะต้องยอมรับนะคะว่าช่วงนี้เนี่ยโอ้โห
มีทั้งคลิปหลุดข่าวหลุดภาพหลุด
ออกมาว่อนโลกโซเชียลเต็มไปหมดเลย
ไม่รู้ว่าอะไรกับอะไรเกี่ยวข้องอะไรกันยังไง
ตอนนี้ไม่แน่ใจว่าฝ่ายไหนเป็นฝ่ายไหน

และมันมามีความเกี่ยวข้องกันอย่างไรนะคะ
และล่าสุดมีแชทหลุดออกมาคุณผู้ชมคะแต่ดิฉันไม่ได้บอกนะว่ามันเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ไหนในวงการบันเทิงบ้านเรา
ขอย้ำตรงนี้เลยนะคะคือเว็บไซต์เมเนเจอร์ออนไลน์เขามีการเผยแพร่ภาพหน้าจอสนทนาทางไลน์ของสามีภรรยาคู่หนึ่ง
ที่เขามีการเจรจาเรื่องหย่าออกมาว่อนโลกโซเชียล ฝ่ายชายเนี่ยบอกว่าไม่ได้อยู่กันแบบสามีภรรยามาเป็นปีๆแต่ ทำไมไม่ยอมหย่าจะกอดทะเบียนสมรสไว้ทำไม ค่ะ อืม อา
ขณะที่ฝ่ายหญิงก็อ้างว่าครอบครัวไม่ชอบเรื่องการหย่าร้างยังไม่พร้อมกลัวว่าครอบครัวตัดขาดแล้วตัวเองจะเอาอะไรกิน
ในข้อความจากฝ่ายชายยังระบุได้ว่าฝ่ายภรรยาเนี่ยใช้เงิน สี่ถึงห้าสิบ ล้านแต่ ไม่ยอมทำงาน โอ้ ค่ะ
ยืนยันนะคะยังไม่อยากขอไปทำหน้าให้สบายใจก่อน
มีข้อความบอกด้วยว่ารู้ไหมพ่อเราเป็นใครฝ่ายชายเป็นใครถึงจะมาเอาชนะ
ขอย้ำตรงนี้นะคุณผู้ชมว่าภาพหลักฐานแชทที่หลุดออกมานี้
เราไม่ได้บอกนะคะว่าเป็นใคร ถูกต้อง ไม่ได้ใครคุยกัน
หรือว่าเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ไหนในวงการบันเทิงบ้านเรา
ว่ามันก็ไม่มีชื่อขึ้นมาว่าใครคุยกัน ใช่เป็นเพียงแต่ว่า
แชทหลุดเท่านั้นเองหลายคนก็อาจจะจับโยงกันนะคะ
แต่ที่โดนโยงเข้าไปเต็มกับเรื่องนี้แบบเบาก็คือ
นักแสดงหนุ่มเมฆจีรกิจที่โดนจับประเด็นเหตุ
เป็นเพราะว่าโพสต์ภาพดอกกุหลาบสีดำดอกนี้คุณผู้ชม
ในช่วงนี้พอดิบพอดีเลยแล้วถ้าคุณผู้ชมยังจำกันได้
เมฆเนี่ยเคยมีข่าวว่าตามจีบสาวจ๋าก่อนหน้านี้
คือหลายคนก็คิดว่าเมฆต้องการจะสื่ออะไรหรือเปล่าค่ะ
อย่ารอนานเลยค่ะไปฟังคำตอบจากปากของเมฆกันเลยดีกว่า
มันเป็นแบบเป็นฟิลของผมเองที่แบบ
อยากจะลงรูปวิวบ้างอะไรพวกนี้เฉยครับผม
ก็ไม่จริงไม่อยากให้ไปโยงมากกว่า
คนอาจจะคิดว่าแบบเออแต่ก่อนผมมีข่าวว่าสนิทเห็นสนิทกันอะไรวันนี้
ก็เลยแบบพี่จ๋าเป็นยังไงบ้างแล้วเมฆเป็นยังไงอะไร
แต่คือจริงแล้วผมไม่ได้เกี่ยวข้องกับข่าวนี้เลยครับผม
ถ้าเกิดว่าเขารู้สึกว่าแบบเขาตัดสินใจยังไง
ผมก็เห็นด้วยกับเขาผมก็แบบ
ผมก็สนับสนุนเขาทุกอย่างที่เขาตัดสินใจที่เขาคิด
ก็โดนจับเอี่ยวมาแบบเบาคือก่อนหน้านี้เนี่ย
มันมีกระแสข่าวว่าคุณเมฆไปขายขนมจีบคุณจ๋า
แล้วช่วงเวลาที่วีเจจ๋าเนี่ยเขาไป

โพสต์รูปคุณเมฆเองก็เข้าไปคอมเมนต์ว่าคิดถึงอย่างนั้นคิดถึงอย่างนี้

คือชาวเน็ตเขาก็เข้าไปจับโยง

ชาวเน็ตเนี่ยต้องยอมใจนะจริง
โอ้โหมือดีจริงนะไวจริง